คุณผู้ชมท่านไหนอยู่หัวหินตอนนี้ส่งไลน์เข้ามาแสดงตัวหน่อยละกันนะครับ
ว่าตอนนี้ที่หัวหินเป็นอย่างไรกันบ้างบรรยากาศน่าเที่ยวมากน้อยแค่ไหนนะครับ
เชิญชวนพวกเราและคุณผู้ชมท่านอื่นไปเที่ยวหัวหินกันหน่อยแล้วกัน
ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้คุณวัชรีพาไปดูทั้งตลาดเช้าตลาดกลางคืน

หิวเลยใช่ไหมคุณโดยเฉพาะตอนกลางคืนนี่ถ้าเกิดไปเดินตามถนนตลาดกลางคืน นะ โอ้โฮ ครับ อืม
ไปแวะร้านทานกุ้งมังกรตัวโตนะน้ำมะพร้าวปั่นเย็น

มีอีกหลายอย่างของขาวของหวานจัดให้เต็มที่
ยังไงเสน่ห์ของเมืองหัวหินก็ยังมีอยู่อีกมากมายนะคะ
และแน่นอนค่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในที่แห่งนั้นนะคะ
ในวันนี้ค่ะมีกำลังใจมากมายที่หลั่งไหลไปที่หัวหินค่ะ
เป็นการรวมพลกันนะคะของกลุ่มคนที่มีความตั้งใจ
จะไปกอดจะไปให้กำลังใจคนหัวหินนะคะ
โดยการรวมตัวกันนะคะแต่งกายคลอสเพลย์
แล้วก็นำขบวนรถคลาสสิกนะคะมุ่งหน้าไปที่หัวหินกันนะคะ
เรียกว่าไปกอดหัวหินคืนความสดใสให้กับหัวหินกัน
ตอนนี้ผ่านมาสองชั่วโมงแล้วนะคะขบวนรถเริ่มหนาแน่น
ติดตามบรรยากาศกับคุณกมลวันการีพัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามาค่ะ เชิญค่ะ
ขณะนี้ค่ะดิฉันยืนอยู่ที่บริเวณปั๊มปอตทวังมะนาวค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นจุดพักรถจุดแรกนะคะ
หลังจากที่ขบวนรถยนต์นะคะอเมริกันคาคลาสสิกค่ะ
เคลื่อนตัวออกจากจุดสตาร์ทที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้ากัน
ตั้งแต่ช่วงเวลาแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
โดยคาดว่าอีกสักเวลาประมาณสี่สิบนาทีค่ะ
ขบวนรถทั้งหมดจะเคลื่อนตัวมาถึงที่นี่ค่ะ
กลับไปดูเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
รถอเมริกันคลาสสิกร่วม ยี่สิบ คันนะคะ
ได้มาจอดรวมตัวกันที่บริเวณลานพระราชวังดุสิต

มหานครไปที่หัวหินระยะทางกว่า
กิโลเมตรค่ะเพื่อไปให้กำลังใจ
ชาวหัวหินพร้อมฟื้นฟูภาพลักษณ์การท่องเที่ยว

เนื่องจากหัวหินค่ะเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทุกคนที่มาในวันนี้นะคะต้องบอกว่ามาด้วยใจ
นะคะจะใช้ถนนกาญจนาภิเษกมุ่งหน้าสู่ถนนพระรามสองจากนั้นใช้
ถนนเพชรกะเสมมุ่งหน้าสู่อุทยานราชพักษ์ค่ะเพื่อรอรวมตัวกับ
รถยนต์คลาสสิกจำนวนสี่สิบคันกลุ่มนักปั่นกว่าสามร้อยชีวิต
และมอเตอร์ไซค์คลาสสิกกว่าอีกหนึ่งร้อยคันค่ะ โดยกำหนดการคร่าวๆของรถยนต์
อเมริกันคลาสสิกนะคะวันนี้เขาจะไปแวะทานข้าวกลางวันกันที่
เวเนเซียหัวหินในเวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกาค่ะ
ในเวลาห้าโมงเย็นของวันนี้นะคะขบวนรถทั้งหมดค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นขบวนรถยนต์อเมริกันคลาสสิกมอเตอร์ไซค์คลาสสิกนะคะ
รวมไปถึงรถจักรยานค่ะจะเคลื่อนขบวนออกจากอุทยานราชพักษ์นะคะ
มุ่งหน้าไปที่หอนาฬิกาอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันกันค่ะ
และในเวลาประมาณหนึ่งทุ่มเก้านาทีนะคะทั้งหมดก็จะร่วมแสดงพลังความสามัคคีนั่นเองค่ะ
กมลวันการีพัฒน์นะคะ รายงานสดจากปั๊มปตทวังมะนาวค่ะ